ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฐุมธานี
เขาได้มีการจัดให้ประชาชนฉีดที่ฟิลเจอร์ปาร์ครังสิต
แล้วคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้ว่าโอ้โหไม่มีการเว้นระยะห่างใด

และคนแออัดแน่นมากเป็นห่วง
กลัวจะเป็นการแพร่เชื้อโควิดสิบเก้ามากกว่าไปฉีดวัคซีน

ภาพนี้ค่ะแชร์อยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ

ก็เลยไปตรวจสอบให้ว่าเอ๊ะมันแออัดแบบนี้จริงไหม
ทีมข่าวไปวันนี้ค่ะคนก็ยังไปกันเยอะนะคะ

ก็เป็นทางสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฐุมธานี
เขาคอยบริการพี่น้องประชาชนที่ศูนย์ฉีดวัคซีน
ศูนย์การค้าฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตที่ปฐุมธานี
วันนี้ก็มีการบริหารจัดการที่ดีขึ้น
คนไม่ได้เยอะเหมือนในคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ท่านหนึ่งนะคะนายวิทยาอายุสามสิบเก้าก็บอกว่าก็สะดวกดีนะ
ไม่ได้แออัดเหมือนที่เห็นในคลิปที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ
นายสุริยาธรรมศาลาสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฐุมธานี
ก็เลยบอกว่าอ๋อภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้

มันคือชั้นใต้ดินของศูนย์การค้าฟิลเจอร์ปาร์ครังสิต

มันคือชั้นใต้ดินและเดี๋ยวจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ
ว่าแล้วทำไมภาพมันออกมาว่าคนแน่นขนาดนั้น
คือเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือในอาคารเนี่ยมันก็จะมีการลงทะเบียนพักคอย
มีเก้าอี้เว้นระยะห่างแบ่งเป็นโซนไม่ให้แออัด
แต่ภาพที่เห็นมันคือด้านนอก
มันคือด้านนอกมันคือชั้นใต้ดินของศูนย์การค้าฟิลเจอร์ปาร์ครังสิต
คือภาพที่แชร์ออกไปในโลกออนไลน์มันคือเหตุการณ์เมื่อวาน
คนที่ไปเยอะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
เขาจัดแถวไว้เขาจะมีแถบสีขาวแดงกั้น
แต่เหมือนคนไปโดนแถบตรงนั้นนะคะขาด แถบขาด
แล้วก็กลวยที่วางกั้นเอาไว้มันล้ม
แล้วคนก็เหมือนกับพยายามเข้าไปให้ตัวเองได้คิวแบบเร็วที่สุด
มันก็เลยเห็นภาพแบบนี้อันนี้เจ้าหน้าที่ชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
ว่ามันเป็นภาพเมื่อวานลานจอดรถชั้นใต้ดิน
คนทำเชือกกั้นขาดทำกลวยล้ม
แถวที่จัดเอาไว้เนี่ยมันก็เลยไม่เป็นแถวแล้ว

แล้วคนที่ไปฉีดวัคซีนซีโนฟาร์มที่นี่
ก็จะมีทั้งฉีดเข็มแรกครับและมีทั้งไปฉีดเข็มสอง
เจ้าหน้าที่ก็ฝากชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
บอกว่าภาพที่แออัดมันคือด้านนอกด้วย

ปกติมีเชือกกั้นขาวแดงแล้วมีกลวยวางแบบนี้ค่ะ

แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าพอเข้าไปด้านใน
มันก็โล่งมีเก้าอี้

แล้วก็แบบเว้นระยะห่างแบบถูกต้องอะไรแบบนี้นะคะ

เพราะว่าวันนี้ทีมข่าวของเราไปดูมา

แต่ก็ต้องรีบแก้ปัญหาในช่วงเวลานั้น

ใช่ค่ะเพราะว่าคนเขาก็แหมกังวลกันว่าจะกลายเป็นว่าใครจะติดโควิดบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ตรงนั้น
ก็ควรจะแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าในวันนั้นให้มันดีด้วยนะคะ